แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแซ่บซีดซูดปากเหมือนกันเนี่ย
คือประเด็นเรื่องของพี่เขยกับน้องเมีย

เรื่องครอบครัวเนี่ยทำไมมันแซ่บจริงวันนี้
คือมันเริ่มมาจากเพจกระตุกต่อมเผือก
กระตุกแรงมากคุณผู้ชมแรงเกือบตกเก้าอี้
เขาเมาส์มาบอกว่านางเอกหน้าเฉียวคนหนึ่งแอบมีใจให้พี่เขยตัวเองซะอย่างนั้น
สายตาที่มองพี่เขยแทบจะกลืนกินเจอพี่เขยกี่ทีก็มีอาการดีด้า
ส่วนตัวพี่เขยก็ไม่ได้อะไรเพราะเห็นว่าเป็นน้อง
ส่วนเมียน่ะเหรอได้แต่มองตาปริบ
อันนี้คือทางเพจเนี่ยเขาออกมาพูดแบบนี้นะ
โจทย์มาแบบนี้คุณผู้ชมชาวเน็ตโอ้โหบอกเลยไม่ยากไม่ยากเรื่องนี้มันมีอยู่ไม่กี่บ้าน
และแน่นอนที่โดนพุ่งเป้าหนักที่สุดก็บ้านนี้คุณผู้ชมค่ะ
บ้านของป๊อกมากกี้แล้วก็มาริน่าน้องสาวคนสวยของมากกี้

ไม่ต้องลืมไม่ต้องเดาไม่ต้องวิเคราะห์กันอีกต่อไป
วันนี้ป๊อกมากกี้ออกโรงมาชี้แจงข่าวลือนี้ด้วยตัวเองนะคะ
ทั้งคู่บอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริง
ที่เห็นว่าสนิทสนมกันมากทั้งสามคนเนี่ย
เป็นเพราะว่าเขาคือครอบครัวเดียวกัน

หูฟังเอาเป็นว่าติดตามกันมา